มาดูเรื่องราวระหว่างลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงกันหน่อยคุณผู้ชม
จริงเขาก็อยู่บ้านเดียวกันนะแต่เขาก็เมาเหล้า
เมาเหล้าปุ๊บต่างฝ่ายต่างพูดจาเหมือนจะไม่เข้าหูกัน
พ่อเลี้ยงปรีเข้ามาเหมือนจะเอามีดแทงลูกเลี้ยงก่อน
ลูกเลี้ยงโอ้โหแทงสวนสิฮะไปเจอพ่อเลี้ยงเสียชีวิตเลย
ส่วนลูกเลี้ยงเจอมีดแทงเข้าที่อวัยวะเพศเลือดออกบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นอนอยู่ในห้องทั้งคู่ทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต
และเหตุการณ์ทั้งหมดก็เกิดขึ้นต่อหน้าแม่ของคนเจ็บ

มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือสภาพศพวโรรัสเกรดสมบูรณ์วัยห้าสิบสี่ปี
โดนแทงตายกลายเป็นศพหมกบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลทัพกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
กลางดึกวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
งานนี้ผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีเพราะถูกแทงจมกองเลือดเช่นกัน
กู้ภัยต้องช่วยนำร่างธีรพงศ์อับโพไซลูกเลี้ยงวัย ยี่สิบสาม
ซึ่งถูกแทงเข้าที่อวัยวะเพศหามส่งโรงพยาบาล
ราตรีเหมือนเงินภรรยาผู้ตายและเป็นแม่แท้ของคนก่อเหตุ
บอกสาเหตุเกิดจากทั้งคู่ทะเลาะวิวาดกัน
ก่อนเกิดเรื่องสามีกับลูกต่างคนต่างกินเหล้าภายในบ้าน
พอสามีเริ่มเมาก็เริ่มพูดจาตัดเพาะชีวิตตัวเอง
จนเกิดมีปากเสียงกับลูกชาย
สุดท้ายสามีความมีดแทงเข้าที่อันทะของลูก
ก่อนที่ลูกจะคว้ามีดพกแทงสวนเข้ากลางหน้าอกสามีจนสิ้นใจ
ผู้ตายอะ เสียบก่อน ใช่ ใช่ โดนโดน อ่าสามี สามีก่อน แทงลูกชาย โดนตรงไหนลูกชายบาดเจ็บไหม อืมแล้วทีนี้เขาทำยังไงต่อ มันก็เสียบกลับด้วยไงก็ไม่รู้นะเนี่ยมันช่วงมันชุลมุนกัน พยานที่อยู่ใกล้เคียง
บอกผู้ตายมาทำงานรับเหมาก่อสร้าง
มาขอเช่าห้องอยู่ได้ไม่ถึงเดือน
ชอบดื่มเหล้ากับเพื่อนคนงานด้วยกัน

ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดพบสูงถึงสองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จึงเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
ส่วนศพของนายวโรรัฐมอบให้ญาติรับไปดำเนินการ
ฤทธิ์สุราและอารมณ์ร้อนทำให้คนต้องฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน